นี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคของประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งหน่วยงานต่างๆครับ
พร้อมใจกันถวายสัตว์วาจาประพฤติปฏิบัติดีนะครับ
รวมทั้งเป็นการปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทและศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรมครับ
โดยทันทีที่ถึงเวลา แปดนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับ
ได้นำคณะรัฐมนตรีและข้าราชการ

ร้องเพลงชาติและร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ในกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดี
ในโอกาสพระบรมราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลและพร้อมกันทั่วประเทศ
พร้อมกล่าวนำประชาชนทุกหมู่เหล่า
ถวายสัตว์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ปกกล้าวปกกระหม่อม
ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบกรณิกรชาวไทยมาตลอด

จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราช

รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย อัน

ประมุข อันมีพระมหากษัตริย์
เช่นเดียวกับฝ่ายนิติบัญญัติ

ชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ยนคำปฏิฐาน

ขณะที่กองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
นำข้าราชการกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมยืนยันว่า
กำลังพลจะสืบสารพระราชปนิษฐานของพระองค์ให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด
และบางส่วนบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารบก
ก็มีน้ำเสียงสั่นเคลือและน้ำตาคลอครับแต่ก็พยายามจะกลั้นความรู้สึกอย่างถึงที่สุด
เช่นเดียวกับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานศาลยุติธรรมและหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม
ภายในอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ได้ร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณตน น้อมนำพระราชดำรัสและแนวทางพระราชกรณียกิจเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตค่ะ
ส่วนที่กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะได้นำคณะข้าราชการกล่าวถวายสัตว์
พร้อมแปรรูปขบวนเป็นเลขเก้าและรูปหัวใจพร้อมเปล่งสัตว์วาจาเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
เช่นเดียวกับภาคเอกชนนะคะนายชาติสิริโสพลพาณิชย์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
นำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงเทพขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อรวมพลังแห่งความภักดี เพื่อน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมยืนเคารพธงชาติและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารกรุงเทพค่ะ
เหมือนกับข้าราชการของกระทรวงพลังงานกว่า สองร้อย คนนะครับที่วันนี้ก็รวมพลังแห่งความภักดี
ด้วยการแปลอักษรเป็นภาพพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย
และแปลเป็นข้อความว่าตามรอยพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง
และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
มาดูภาคส่วนในต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ
จังหวัดต่างก็มีการจัดกิจกรรม
เป็นการรวมพลังแห่งความพักดีจัดขึ้นหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่กองทัพภาคที่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แม่ทัพภาคที่สี่นำกำลังพล
เป็นกำลังพลของทหารนะครับกล่าวคำปฏิญาณตนด้วยครับ

เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยเช่นเดียวกัน
และในต่างจังหวัดวันนี้หลายจังหวัดก็มีการจัดงานขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ทางด้านของภาคข้าราชการประชาชนรวมทั้งภาคส่วนอื่นครับ
ทั้งจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดนครราชสีมา และก็ที่จังหวัดสตูล
ผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดก็นำข้าราชการประชาชน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยและกล่าวคำปฏิญาณตน
แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพลียงกันครับ